เดิมเราแจ้งไว้ยี่สิบสามกับยี่สิบห้ามีนาคม
จะเปลี่ยนแปลงนะครับไปวันที่ ยี่สิบสอง กับ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับ
เนื่องจากว่าทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยคือมันก็มาต่างที่ต่างทาง
ทวีปกันการเดินทางการพักผ่อนในเกมแรกมันก็เห็นชัดแล้ว
ถ้าเกิดว่าเตะวันเน้นวันต่อเนื่องเนี่ยอีกทีมที่เดินทางมาไกลเนี่ยก็จะเสียเปรียบ
แข่งขันในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ส่วนรอบชิงชนะเลิศและชิงอันดับ สาม นะครับ
จะแข่งในวันเดียวกันเลยก็คือวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมครับ